ของเรานะคะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยชีวิตดีดี
เพราะว่าเป็นช่วงที่กรอบโกยเงินนะคะคือก่อนหน้านี้มันติดเรื่องของสถานการณ์โควิดใช่ไหม
งานเงินก็ห่างหายกันไปตอนนี้กลับมาลุยงานแบบเต็มพิกัดแล้วนะคะ
ทั้งงานพิธีกรโชว์ตัวร้องเพลงแต่ว่าถึงคิวจะแน่นยังไง
ฮายของเราก็ไม่ลืมทำธุรกิจปลาสลิดขายค่ะ
เพราะถือว่าได้ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมให้มีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมไง
ฮายบอกกับเราว่าโอ้โหนึกย้อนกลับไปเมื่อหกเจ็ดเดือน
ต้องปรับตัวใช้ชีวิตอยู่กับโควิดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิต
พอได้คิดถึงก็ต้องปรบมือให้กำลังใจตัวเอง
ที่ได้อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ส่วนเคล็ดลับดีที่หลายคนอยากรู้รวมถึงเราสามคนด้วย
ที่ทำให้แม่ฮายของเราเนี่ยเฮงจริงเฮงจังไม่จกตา
ถูกลอตเตอรี่แต่แต่ละงวดนี่จุกกันไปเลยนะ
นางทำยังไงรู้ไหมคะนางไปเดินช้อปปิ้งเลือกลอตเตอรี่ตามแผง
ในวันที่ออกสลากินแบ่งเลือกเวลาตลาดใกล้วาย
แล้วก็ไปกล่อมพ่อค้าแม่ค้าให้ลดราคา

ใช่แล้วพอเลขที่เหลือเนี่ยเขาก็จัดการฟาดเรียบมาหมดเลย
แผงเลยพอสี่โมงเย็นก็มาลองนับดู
โอ้โห ปรากฏว่าแต่ละงวดได้กำไรไม่มากไม่น้อยอยู่นะคะ
ก็สนุกสนุกตอนสนุกสนุกหมายถึงว่าสนุกกับชีวิตที่
ที่เราเราไม่จมปักอยู่กับมันเราก็ใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่า
ถ้ายิ่งนอนเฉยนะแจ๊คจ๋าสงสัยเป็นซึมเศร้าตายไปแล้วเอาจริง
ปังไม่ไหวปังไม่ไหวงวดนี้ก็โดนมานิดหน่อยได้มานิดหน่อย
ซื้อรัฐบาลไปเยอะพอสมควรไม่ได้ซื้อเอกชนนะคะซื้อรัฐบาล

คอกวัวไม่ใช่คอกวัวนู่นสนามริมน้ำที่รักเขาย้ายไปแล้ว ใช่ ที่สนามริมน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นตลาดตลาดนัดของของลอตเตอรี่
ตอนวันหวยออกแล้วหนูก็จะได้ราคาพิเศษ
ถ้าหนูโชคดีหนูก็จะได้รางวัลก้นแผง

อกวัวเขาปกติไปคอกวัวแถวราชดำเนินอะเนาะมันจะมีแบบแผงอย่าง
เลย ตอนนี้เขาย้ายไปแม่บอกว่าแจ๊คเฉยมากเขาเป็นสนามบินน้ำ
แล้วที่กระซิบด้านหลังแต่เสียงได้แลบมานะเขาเป็นหมักหมื่นอยู่เด้อ
คือแกไปเหมาเยอะจริงแต่แกถูกก็เยอะเหมือนกัน
งวดนี้พี่แจ๊คจะคุ้นเคยกับสนามบินน้ำเพราะว่าอะไรไหม

ฟังแล้วใจฟูดูมีความหวังคุณผู้ชมค่ะ